สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือคงต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศนะครับ
เป็นฝนฟ้าขนองหลังจากที่เจอกับอากาศร้อนมาวันสองวัน
ฝนเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยลดอากาศร้อน
รวมไปถึงสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอะไรแล้วก็จะส่งผลไปยาวนานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
อย่างที่ได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับฝนเหล่านี้เกิดจากการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลม

อย่างแรกที่จะส่งผลก็คืออากาศที่จะร้อนขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นฝนตกแล้วก็อากาศจะเย็นลง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างครับก็มีลมจากทะเลเข้ามานะครับ
ลมเหล่านี้จะสังเกตว่ามาจากอ่าวไทย
ก็หมายความว่าสามารถที่จะมาเพิ่มความชื้นเข้าไปในอากาศ
แล้วก็เป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดฝนนะครับ
ดังนั้นนอกจากพื้นที่ภาคเหนือแล้วภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งเป็นทิศทางของกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ส่วนคลื่นครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
ลมหนาวจากจีนนั้นอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
สถานการณ์คลื่นจากก่อนหน้านี้คลื่นเนี่ยนะครับ

หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าอุณหภูมินั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่าภาคเหนืออุณหภูมินั้นสูงขึ้นนะครับ
เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นอีสานภาคกลางแล้วก็
บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคกลางนั้นร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ส่วนช่วงกลางวันครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส

จะพบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือลดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหลือประมาณสิบแปดองศาต่ำกว่ายี่สิบองศานะครับ
จุดที่กลับมาร้อนก็คือในบริเวณพื้นที่อีสานนะครับ
ไต่ไปอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศานะครับ
แล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะพบว่าภาคเหนือนั้นอากาศก็เย็นลงนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเป็นผลพวงจากคลื่นกระแสลมที่มีการพัดมา
ดังนั้นก่อนหน้านี้ไปอยู่ภาคเหนือหลังจากนี้ก็จะไปอยู่ภาคอีสานนะครับ

หลังจากนั้นก็จะมีฝนฟ้าขนองตกลงมานะครับ

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ฝนหน่อยนะครับนี่จะพบว่าในช่วงเมื่อวานนี้นะครับฝนก็มีการกระจายตัวอยู่บ้างแถวๆภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับกระจายตัวเป็นฝนฟ้าคะนองจึง ไม่ตกกินพื้นที่เยอะแล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่ตกมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ
จนถึงวันพรุ่งนี้จุดที่จะมีฝนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
สังเกตว่ามีการกระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคกลางในพื้นที่ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ
วันสองวันนี้คงจะต้องเตรียมรับมือหน่อยรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
หลังจากนั้นอากาศจะเย็นสบายลงนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ